ที่เกิดเหตุไปพบนายมโนธแทร่ตั้งอายุห้าสิบเจ็ดปีผู้รับเหมาและผู้ก่อเหตุ
ถูกคุมตัวไว้พร้อมกับปืนพกสั้นที่ใช้ก่อเหตุ
จากการตรวจสอบพบว่ามีปลอกกระสุนตกอยู่ห้าปลอก
ส่วนคนเจ็บมีสองคนคือนายจิรษักจิระจันจิยะจันทร์อายุสี่สิบแปดปีครับ
แล้วก็นายวรพงศ์หรือตระกูลอายุห้าสิบปีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

นายจิลศักดิ์หรือว่ารองศาสตราจารย์ดรจิรศักดิ์นั้น
ซึ่งเป็นประธานเจ้าที่บริหารบริษัทแห่งหนึ่ง

ได้เรียกนายมาโนธผู้รับเหมามาเจรจากันกับเรื่องของค่าใช้จ่าย
แต่เจรจาไม่ลงตัวนายมาโนธไม่พอใจชักปืนขึ้นมายิงใส่สองนัด
กระสุนถูกที่บริเวณหน้าท้องอาการสาหัสครับ
จากนั้นนายวรพงศ์หัวหน้าสายงานเข้ามาเห็นเหตุการณ์ก็พยายามเข้าไปช่วย
แต่ก็ถูกกระสุนยิงเข้าที่หน้าท้องอีกหนึ่งนัด
คนงานที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุก็ช่วยกันคุมตัวนายมโนธเอาไว้
แล้วก็นำคนเจ็บสองคนส่งโรงพยาบาล
นายมโนธก็สารภาพว่าตนเองรับเหมาทำโครงเหล็กของตึกทั้งหมด
โดยตกลงค่าจ้างกันหนึ่งล้านหกแสนบาท
นายจิรศักดิ์นะฮะยังคงค้างค่าจ้างอีกห้าแสนบาท
กว่าขณะที่เกิดเหตุนั้นมาทวงค่าจ้างสี่หมื่นกว่าบาท
เพื่อนำไปใช้หนี้นะฮะที่กู้มาใช้จ่ายค่าแรงให้กับลูกน้องต่อไป
แต่ว่านายจิรษักเจ้าของตึกไม่ยอมให้
แล้วก็พูดจาดูถูกจึงโมโหและก่อเหตุขึ้นมาครับ
ทางนี้ทางตำรวจก็มีการคุมตัวนายมโนธไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป